ส่วนคลิปนี้สั่งของแล้วได้ของไม่ตรงปก
ลูกค้าเถียงกับพนักงานส่งของแบบไฟแลบ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าคำพูดนี่เป็นลูกกระสุนได้

ของอะไรไม่ต้องบอก อ้าวไม่

ไม่เอาป้าก็ทิ้งเลยครับนี่ขยังขยะมีครับ

นี่นี่
ป้าก็ทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลยครับป้า

ขายป้าเหรอ
คนขายอะ

เป็นไงคะถ้าเป็นลูกกระสุนก็คือพุนทั้งตัว

ป้าแกคือเรื่องของเรื่องคุณป้าท่านนี้เนี่ย

มันกลายเป็นเสื้อซับในบาง

คือจังหวะที่พนักงานเขามาส่งใช่ไหมคะแกก็
แกะของดูไงเอ้ยนี่มันไม่ใช่ของที่แกสั่งเอาไปเลยนะเอาคืนไปเลยแล้วก็เคลี้ยงของอะใส่หัวพนักงานส่งของ เออแล้วก็โวยวายด่า ปาตามหลังไปเลยนะ
บอกหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยค่ะพนักงานส่งของก็ได้แต่บอกป้าผมเป็นคนส่งผมไม่ใช่คนขาย
ป้าแกบอกอ้าวไม่ได้ขายแล้วจะมาส่งได้ยังไง ไปกันใหญ่เลยอะค่ะ
โอ้โห ทีมข่าวเราติดต่อไปคุยกับพนักงานส่งของที่เป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ
คุณประพบกล่ำผ่องศรีอายุยี่สิบเก้าปีเขาบอกว่าก็ผมก็เป็นพนักงานส่งของอะพี่
ก็มีหน้าที่ส่งพัสดุในพื้นที่ตำบลสามบัณฑิต วันที่ หก พฤษภาคมสักสี่โมงเย็น
มันมีพัสดุอยู่ชิ้นนึงที่ผมต้องไปส่งเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง ครับ
พอไปถึงผมก็ส่งให้มือคุณป้าเลยถึงมือเลยอืม
คุณป้าแกก็แกะดูพอแกะปุ๊บอ้าวสินค้าไม่ตรงปกอะ
จะสั่งเสื้อชั้นในทำไมมันได้เป็นเสื้อซับในบางอะป้าแกก็ไม่พอใจ
ตะโกนด่าลั่นอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะเองมันหลอกลวงต้มตุ๋น
ตอนแรกเขาก็แนะนำคุณป้าดีว่าคุณป้าโทรติดต่อไปที่ต้นทางในร้านที่คุณป้าซื้อออนไลน์มาเลย ครับ
ป้าไม่ฟังป้าเนี่ยโยนเนี่ยจังหวะนี้ปลาใส่พนักงานส่งของเลย
ยังมีการรวบของเดิมไปปลาทิ้งหน้าบ้านอีกอะ
พัสดุไม่ตรงกับที่เขาสั่ง ก็เลย มีปากเสียงกัน
ผมก็พยายามอธิบายให้ป้าฟังว่า ผมเป็นแค่พนักงานส่งนะครับ
คล้ายๆกับบริษัทขนส่งทั่วไปอะครับ ไม่เกี่ยวกับผม อืม
ป้าเขาก็ไม่เกี่ยวได้ไงมึงมาส่งอะไรพูดหยาบคายครับ
แล้วก็ผมก็อธิบายว่าป้า ผมมาส่งก็จริง แต่คือผมคือพนักงานส่งพัสดุ
ไม่ใช่พนักงานส่งของของทางร้านเอาอะไรเนี่ยสั่งเสื้อชั้นใน
ทำไมได้เป็นเสื้อซับใน กูไม่เอา แล้วก็เฟี้ยงของใส่ผม
แล้วผมก็เดินถอยออกมา เขาก็ต่อว่าต่อว่าแล้วก็ตามคลิปเลยครับ
คือเข้าใจคุณป้านะเข้าใจลูกค้าเวลาสั่งของแล้วได้ของไม่ตรงปก
แต่ก็อยากให้คุณป้าเข้าใจพนักงานส่งของด้วยว่าหน้าที่เขาคือส่งของ
คือเรื่องเข้าใจเนี่ยนะบางคนเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจ
แล้วก็รับไม่ได้ไงได้ของไม่ตรงปกไม่รู้จะด่าใครก็ด่าคนส่งก่อน
คืออยากให้เห็นใจพนักงานส่งของจริงเพราะว่าหน้าที่เขาคือเขาเนี่ยรับของมาจากผู้ขาย
แล้วเอามาส่งให้คุณถึงบ้านอย่าไประบายอารมณ์กับเขาเลยนะคะ
ฝากเอาไว้สำหรับคนซื้อของออนไลน์นะ ป้าก็ทิ้งเลยครับนี่ขยะขยะมีครับ